จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวคลองบางพระที่จังหวัดตราดหน่อย

มนรักริมคลอง ครับ
นักเรียนชายหญิงอยู่ในเครื่องแบบเลยคุณ
อันนี้คู่แรก นั่งอยู่บนม้านั่ง ใช่
ส่วนคู่ที่สองต่ำลงไปหน่อย

ใส่ชุดนักเรียนชุดพละอย่างนี้กอดจูบลูบคลำก้ม
ก้มบางจังหวะไม่สนใจใครเลย
ชาวบ้านเขาแอบถ่ายคลิปนี้ได้ค่ะ ครับ

ไม่สนสายตาใครใส่ชุดนักเรียนหรา
แล้วก็คู่บนก็นัวเนียคู่ล่างก็นัวเนียเหมือนกันนะ
เมื่อกี้ได้ยินเสียงคลิปป้าที่พากอยู่ในคลิปไหม

เนี่ยบอกว่าคู่บนอย่างนี้คู่ล่างแบบนี้
คุณผู้ชมชาวบ้านที่เขาอยู่ตรงนั้นน่ะ
ตรงริมคลองบางพระที่อำเภอเมืองจังหวัดตราดเนี่ย

นี่ชาวบ้านก็เลยต้องเอามือถือมาถ่ายเอาไว้

ผู้ชายสองคนผู้หญิงสองคน
มากันแบบเป็นคู่แหละ คู่นึงก็มีทั้งชุดนักเรียนเนาะแล้วก็ชุดพละสีเขียวๆที่ คุณผู้ชมเห็นนะคะ ครับ เออ คือชาวบ้านบอกเหมือนลงไป ขออภัยคุณผู้ชมออรัลเซ็กกันเลยกลางที่สาธารณะแบบนี้ กลางวันแสกๆนะคุณนะ ใช่ ถึง บอกไง

กลายเป็นใช้สถานที่ตรงนี้เป็นแบบมนรักริมคลองซุ้มรักริมคลองเนี่ยนะซุ้มขาวๆเนี่ยนะ ดิฉันก็หันไปถามคุณสืบสกุลว่าอ้าวแล้วสองคนนี้สองคู่นี้เขาเห็นกันแล้วเขาก็ไม่เขินอายกันเองก็ไม่สนใจ

คุณผู้ชมจุดตรงนี้เป็นชุมชนรักคลองบางพระค่ะ

แล้วก็วัฒนธรรมนะคือจะมีสะพานที่ทางเทศบาลเมืองตราด
เขาสร้างเอาไว้เนี่ยดูสิเป็นจุดที่เหมือนกับถ้าเกิดว่าใครมาเที่ยวตรงนี้ก็จะเป็นจุดพักผ่อนหย่อนใจ
ให้คนในชุมชนเองได้เดินชมวิวอะเนาะ

แต่ทำไมบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้
เด็กน่ะมาใช้เป็นสถานที่พลอดรัก

ชาวบ้านคนหนึ่งเขาก็เล่าให้ฟังนะ
เขาบอกอ๋อไอ้คลิปนี้เหรอนี่คุณลุงบอก
คุณลุงบอกว่าโอ๊ยเกิดบ่อยเด็กชอบมาอะไรแบบนี้ตรงนี้แหละ
มาจูจีกัน ใช่แล้วจุดประสงค์ของการสร้างทางเดินเรียบคลองบางพระจริงๆ
คือจะให้ชาวบ้านให้นักท่องเที่ยวได้มาเดินเล่น
ให้เป็นที่พักผ่อนดูประวัติศาสตร์ของคลองบางพระ
คุณคิดดูสิถ้าเกิดมีคนเดินผ่านมา

พฤติกรรมของเด็กแบบนี้อยากให้หน่วยงานมาจัดการแบบจริงจังนะคะ
เคยไปลงทิ้งลงแล้วโดนโดน โจมตีโจมตีทีแรกก็หาว่าทำไมไม่ ทำไมข่าวนี้เอามาลงทำไมทำไมทำไมทำไมไปบอกกับเด็กดีๆหรืออะไรแบบหาที่ เคยโจมตีคนเอาข่าวไปลงทิ้งอะเราต้องระวังเหมือนกันที่มันมีแล้วที่แล้วมาแต่มันมัน มันทำกันยิ่งกว่านี้เยอะไง
เนี่ยถามคุณลุงคุณลุงก็บอกโอ้เห็นบ่อยเนี่ยน่าเกลียดมากเลย
นอกจากนั้นเราก็เดินไปแล้วเราก็เจอคนในชุมชนอีก
เราก็ไปถามเหมือนกันค่ะถึงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแบบนี้
ที่บ้านนี่แหละค่ะตอนเปิดเทอมเด็กเขาก็จะมาเดินเล่นกันเยอะ
ส่วนใหญ่ก็มากันเป็นกลุ่ม
พี่ก็ไม่ได้ตามไปดูหรอกแต่ก็เห็นแหละ

ก่อนจะข้ามสะพานเรียบคลองบางพระตรงนี้มา

ก็ไปที่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดเก่า

ส่งเสริมความประพฤตินักเรียนและนักศึกษา
ผอศูนย์เสมารักษ์นะคะผอสุรชัยวิรัชสกุล
บอกแบบนี้พอเห็นคลิป
รู้ข่าวประสานไปตามโรงเรียนต่าง

แต่ว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าเป็นนักเรียนโรงเรียนไหน

เพราะชุดนักเรียนต้องไปดูปักที่หน้าอกเสื้อใช่ไหม
แต่ตอนนี้มีการรายงานให้ผู้บังคับบัญชา

เออเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบต่อนะคะ
โดยปกติแล้วทางศึกษาธิการเนี่ยเขาก็จะมีการควบ
เหมือนกับเป็นการดูแลความประพฤติพฤติกรรมของนักเรียน
ชัดเจนอยู่แล้วมันมีแผนอยู่ว่าจะต้องดูแลยังไง
มีทีมเฝ้าระวังมีคุณครูมีฝ่ายปกครอง
บูรณาการร่วมกันกับทางผู้นำชุมชน
แต่เรื่องที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นหลังเลิกเรียน
ทีนี้พอมันมีข่าวออกมาศึกษาธิการเองไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ
เอาเรื่องนี้เข้าที่ประชุมหาแนวทางป้องกันแก้ไขต่อ
เดี๋ยวถ้าเกิดว่ารู้ว่าเป็นเด็กโรงเรียนไหน
ต้องประสานไปทางโรงเรียนประสานไปทางผอฝ่ายปกครอง
รวมถึงผู้ปกครองของเด็กด้วย
จะได้กันช่วยดูแลสอดส่องพฤติกรรมต่างนะคะ ครับ